มีข่าวเยอะนะฮะ ใช่แล้วแต่ละเรื่องเนี่ยโอ้โห ค่ะหลายเรื่องเลย
อย่างบ้านหลังนี้เนี่ยพี่ชายยิงน้องชายจนบาดเจ็บ นะ ค่ะ
สาเหตุก็เพราะว่าบอกว่าน้องชายเนี่ยขโมยข้าวเปลือกไปขายนี่นะ
แม่พยายามห้ามแล้วไม่ฟัง แถมแม่บอกนี่เล็งปืนมาจะยิงแม่เลยนะ
ค่ะเมาด้วยป่ะ สงสัยนี่นะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
อ่าก็เป็นบ้านพักในหมู่บ้านหนองโน
ผู้บาดเจ็บคือนายจักริดผาบจันสิงห์อายุยี่สิบสามปีซึ่งเป็นน้องชายนะครับส่วนผู้ก่อเหตุคือนายสุภมิตรผาบจันสิงห์อายุสามสิบห้าปีเป็นพี่ชาย ซึ่งก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับยืนรอมอบตัวอยู่
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบสวนนะครับ เราเดินทางไปที่บ้านที่อ่า

พบว่าเป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ติดถนนใหญ่ จุดเกิดเหตุอยู่ภายในบ้าน
ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยนะครับ นางทองร้อยวัฒโนแม่ของผู้ก่อเหตุและผู้เจ็บ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับเดี๋ยวเราทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ เมื่อวานนี้ทั้งสามคนแม่ลูกนะก็คือนางทองร้อยนายจักริดผู้เจ็บ
แล้วก็นายสุพมิตรผู้ยิงเนี่ยนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่
นายจักริดน้องชายก็อิ่มแล้วก็ลุกไปนั่งดูทีวี
ส่วนนายสุพมิตรพี่ชาย ลุกขึ้นไปหยิบปืนแก๊ปที่หลังบ้านออกมา
บอกว่าจะไปยิงหนูนางทองร้อยผู้เป็นแม่ยังนั่งกินข้าวอยู่นะครับ
จากนั้นนายสุพมิตรกลับเดินถือปืนแก๊ปเข้ามาที่ประตูหน้าบ้าน
แล้วก็พูดกับน้องชายว่าอย่าทำอีกนะ นายจักริดก็ไม่พูดอะไรนะครับ
นายสุพมิตรก็แกว่งปืนไปมาแล้วเล็งปืนมาทางแม่
แม่ก็บอกว่าอย่ายิงอย่ายิง นายสุภมิตรก็เลยตอบกลับมาว่า
ไม่ยิงก็ได้ แต่จะยิงจักริดแทน แล้วหันปืนไปทางน้องชายยิงใส่เข้าไปเลยครับ

น้องเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่ถูกยิงล้มลงไปนอนกับพื้นนะครับ
ส่วนสาเหตุที่นายสุภมิตรก่อเหตุนั้นคาดว่ามาจากการที่คิดว่าน้องชายไปขโมยข้าวเปลือกในยุ้งข้าวไปขาย
ซึ่งแม่บอกว่า ก็ไม่รู้ว่านายจักริดเนี่ย น้องชายเนี่ยทำจริงหรือไม่
แต่เธอก็ไม่คิดว่านายสุพมิตรจะถึงขั้นมาลงมือยิงน้องในสายเลือด
เพราะที่ผ่านมาทั้งคู่ก็รักกันดีไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกัน
แม่บอกว่าตอนนี้แม่ลำบากใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าก็ไปเยี่ยมลูกชายที่บาดเจ็บนะ
ซึ่งไปเยี่ยมลูกชายคนก่อเหตุนะครับนายสุภมิตรนะฮะผู้ต้องหา
ซึ่งก็มีท่าทีสำนึกผิดแต่ตอนนี้ที่กลัวที่สุดก็คือกลัวว่าลูกชายจะคิดมาก

อย่าทำอีกอย่าไปลักข้าวไปขายอีกอย่าขโมยข้าวไปขายอีก
มันทำยากผู้พี่พูดอย่างนี้นะผู้น้องก็ไม่ตอบพี่เขา
ก็นั่งเฉยมันทำผิดหรือไม่ผิดแม่ก็ไม่รู้นะ
เพราะว่ามันก็ไม่พูดกับพี่มันอะไรมันก็ไม่อะไรเลย
แม่ก็ไม่เป็นอะไรแม่ก็บอกว่ามึงจะฆ่าแม่เหรอ
มันก็หยุดหยุดไม่ฆ่าก็ได้แม่เอาตัวเล็กก็ได้มันก็เอาตัวเล็กเลย
มันก็คงจะหยุดเมาแล้วมันยิงออกมามันก็หยุดเมา
มันก็นั่งรอ มอบตัวแม่ก็เอาน้องไปส่งโรงพยาบาล
ไม่มีปัญหากันถูกกันรักกัน
พูดมาแล้วเมื่อกี้นี่บอกว่ามึงอย่าทำตัวเองมึงอย่าฆ่าตัวตายนะ
แม่ไม่เอาเรื่องแต่น้องฟื้นขึ้นมาก่อน
ถ้าน้องไม่เอาเรื่องก็ไปพูดที่ศาลตำรวจพูดว่าอย่างนี้
แม่ก็บอกเขาว่าอย่างนี้สำนึกผิดแม่ประกันตัวออสไหม
แม่ว่ามีเงินมาประกันนะแม่ไม่มี

ตรงนี้เท่ากันห้าสิบ
แม่ก็นั่งร้องไห้แหละ ไม่มีช่วยเนอะไม่มีอะไรจะช่วยลูกแล้ว

นายจักริดที่ถูกพี่ชายนายสุภมิตรยิงใส่เนี่ย
กระสุนเข้ากลางหลังนะฮะ แม่บอกอาการยังห้าสิบห้าสิบอยู่เลยตอนนี้นะครับ
ขณะที่นายประยูนมุงคุณแสนหัวหน้างานของนายสุพมิตรเปิดเผยว่า
ปกตินายสุพมิตรผู้ต้องหาเป็นคนขยันทำมาหากิน
ทำนาเป็นลูกจ้างร้านก่อสร้าง
ส่วนนายจักริดน้องชายเท่าที่รู้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยทำงาน
แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่ได้ช่วยแม่กับพี่ชายทำนาด้วย
ที่ผ่านมานายสุพมิตรเคยมาบ่นให้กับหัวหน้าฟังว่า
จับได้ว่าน้องชายขโมยข้าวเปลือกในยุ้งไปขาย
ก็คิดว่าแค่พูดเล่นนะว่าจะไปทำอะไรน้องอย่างนี้ ค่ะ
กระทั่งเมื่อคืนมารู้ว่านายสุพมิตรก่อเหตุยิงน้องชายจริงก็ตกใจมาก
แล้วก็ไปเยี่ยมที่สพนกรุงศรีมา
ซึ่งนายสุพมิตรบอกว่าทำไปเพราะโมโห
ก็บ่นก็บ่นบอกว่าน้องเนี่ยขโมยข้าวไปขาย
ขโมยข้าวไปขายก็มันใกล้จะหมดกินแล้วล่ะก็เลย
กูเป็นคนทำคนเดียวแล้วมึงก็ขโมยไปขาย
มันก็บอกว่าสักวันหนึ่งกูจะฆ่ามึงมันก็พูดอย่างนี้
ผมก็นึกว่ามันพูดเล่นกันแกคงจะเห็นอยู่หรอกว่าน้องขโมยข้าว
เพราะว่ามันก็ไม่มีคนอื่นเพราะว่าน้องอยู่บ้าน
เพราะว่าคงคงไม่มีครั้งนี้ครั้งเดียว ก็หลายครั้งแกก็บอกอย่างนี้ก็
เขาไม่ได้พูดอะไรเนอะก็บอกว่าโกรธมันก็ยิงมันเฉย
มันก็พูดอย่างนี้ มันขโมยข้าวไปขาย
คือบางบ้านเนี่ยเขาทำนาเขาก็ทำปีหนึ่งได้ไม่กี่ครั้งใช่ไหม
ส่วนหนึ่งก็ขายที่เหลือเอาไว้กินเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับ
ส่วนนายสุพมิตรถูกตำรวจสพนกรุงศรีคุมตัวไปสอบสวนนะครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วสารภาพว่าไม่ได้เจตนาจะยิงน้องนะ

ขาวเบิดหลายปานใดล่ะ โอ้ยผมกินก็บ่หมดหลาย.
ก็เอาเป็นว่าโดนแจ้งสองข้อหานะฮะสำหรับนายสุภมิตรนะครับ
คือข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นกับข้อหามีอาวุธปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่ไม่ดีถึงขั้นน้องตายนะเนี่ย